ข่าวแรกมาดูเรื่องของเหตุการณ์คู่อริระหว่างวัยรุ่นกับวัยรุ่น
คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่กลางสี่แยกปราจีนบุรีครับ
วัยรุ่นคู่อรินะฮะทั้งปลาระเบิดใส่ทั้งเอาปืนไปยิง
จนทำให้คนที่โดนเนี่ยเสียชีวิตกลางสี่แยกเลยครับ
สอบไปสอบมาพบว่าเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อนครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณใกล้กับป้อมตำรวจเลยนะครับ
เขตอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี

จนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายครับ
คือนายอนุวัฒน์รักพงศ์อายุเพียงสิบเก้าปี

ไปพบผู้บาดเจ็บถูกยิงเข้าตามตัว
โดนแขนโดนขารวมสามนัด

ป้อมตำรวจเพียงสามเมตรเท่านั้นพบเศษชิ้นส่วนของระเบิดกระจัดกระจาย
แล้วก็พบระเบิดอีกหนึ่งลูกเป็นระเบิดชนิดทำเองนะครับ
เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ไปพบรถจักรยานยนต์สีแดงดำ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งเป็นของผู้เสียชีวิต
เมืองต้นสอบส่วนทราบว่านายอนุวัฒน์นั้นเป็นนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างปราจีนบุรี
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดรอติดไฟแดงอยู่ที่กลางสี่แยก
ขณะเดียวกันก็มีวัยรุ่นคู่อริเข้ามากันสามคนคุณผู้ชม
ขี่รถจักรยานยนต์มาเนี่ยสองคันสามคนนะฮะ
พอไปเจอเนี่ยปามระเบิดใส่ก่อนเลยสองลูก
แต่ระเบิดด้านไปหนึ่งลูกทำงานลูกเดียว

คือนายอนุวัฒน์เขาทิ้งรถแล้วก็วิ่งหนีเลย
แต่คู่อริขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตาม
แล้วก็ใช้ปืนกระหน่ำยิงไปสี่นัดห้านัดด้วยกัน
สุดท้ายโดนเข้าไปล้มฟุบกับพื้น
แล้วก็คนที่เกาะเหตุรีบขับรถหนีไปครับ
ขณะนี้ตำรวจพอทราบแล้วว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นใคร

ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
โดยตำรวจก็จะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วก็ส่งชุดสืบสวนออกตามล่าวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องต้องระวังในช่วงของเปิดเทอม
เพราะว่าอย่างพวกอาชีวะเนี่ย
เผชิญหน้ากันก็จะมีเรื่องกันในช่วงนี้แหละนะครับ